ต่อเนื่องกับอีกพื้นที่หนึ่งเลยนะคะที่ชัยนาทเหมือนกันคราวนี้ถึงขั้นยิงกันเลยค่ะคือกลุ่มคนเขาก็ไปจับกลุ่มเล่นน้ำกันอยู่ที่หน้าร้านชุดแต่งงานร้านหนึ่งเขาก็จัดเป็นจุดเล่นน้ำนะคะปรากฏว่าอยู่มีผู้ชายมาจากไหนไม่รู้อะค่ะเอาปืนเข้ามาแล้วก็ยิงใส่เข้าไปในกลางวงคนเล่นน้ำเลยกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นประเด็นก็คือว่าตำรวจก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน้าร้านเช่าชุดวิวาบนถนนพรมประเสริฐในอำเภอเมืองชัยนาธ
ตรงนี้เนี่ยเขาจัดให้เป็นพื้นที่เล่นสงกรานกัน
วัยรุ่นอะไรเขาก็มารวมตัวกันเล่นสงกรานกันตรงนี้
มีวัยรุ่นบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสี่คน

อีกสองเนี่ยถูกเศษขวดเบียร์ที่คว่างปลากันไปมา
แล้วก็มีเยาวชนหญิงวัยสิบห้าปีคนหนึ่งเป็นลมหมดสติ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะคะ
ทีนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยไปตรวจสอบดูแล้วมีหัวกระสุนปืนสองหัว
เป็น กระสุนปืนลูกซองด้วยปลอกหนึ่งนะคะห่างจากร้านไปยี่สิบเมตร
กระจกร้านก็เป็นรูกระสุนเลยแล้วก็มีขวดแตกเกลื่อนถนน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เอง
นายสุรสักเหรียญทองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าว่า
ตอนแรกเขาก็เล่นสงกรานกันอยู่ตรงที่เกิดเหตุตามปกติ
เพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยจัดให้เป็นถนนที่คนมาเล่นน้ำกันเยอะมาก
แล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสาม นัดค่ะ
เริ่มได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เห็นผู้บาดเจ็บด้วย
ตอนนั้นชุนละมุนกันมากเพราะว่าพอได้ยินเสียงปืนขึ้น
คนก็พยายามวิ่งหนีกันไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร ครับ
สอบถามเบื้องต้นนะคะก็รู้มาว่าผู้เจ็บทั้งสี่คนเนี่ย
เขาปักหลักเล่นน้ำสงกรานอยู่หน้าร้านเช่าชุธิวา
ซึ่งจังหวะนั้นประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะคะ
ตำรวจเริ่มระบายประชาชนออกแล้วเพราะปิดไม่ให้มีการเล่นน้ำตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
แต่ก็ยังมีคนยืนเล่นน้ำกันอยู่รวมถึงกลุ่มคนเจ็บด้วย

ใช้ปืนยิงเข้ามาที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย
แล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
แต่มีคนเห็นนะคะเห็นแว๊บว่าคนยิงเนี่ย
ชื่อคิวอายุยี่สิบเอ็ดปี

ที่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้

หรือไม่ก็อาจจะเป็นการยิงผิดตัว
ตอนนี้ยังไม่ได้ฟันทงไปที่ประเด็นไหนนะคะ

แล้วก็ปูพรมค้นหาติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

ล่าสุดนะฮะมีแม่ของผู้ที่ถูกยิง
ซึ่งเขาเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี

เขาก็อยู่ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยที่ถูกยิงเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
โดยแม่ของผู้บาดเจ็บบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยตกลงแล้วไม่ใช่ในคิวนะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อ่านะฮะ
ซึ่งแม่ของเยาวชนที่บาดเจ็บบอกว่า
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บกวาดล้างถนน
ตอนนั้นคนยังไม่เลิกเล่นน้ำเมื่อคืนนี้จนช่วงสี่ทุ่ม

ลูกชายก็ไปขอเล่นน้ำกับเขาด้วย
ไปขอรุ่นพี่ที่ชื่อคิวอะ
ปักหลักเล่นน้ำอยู่ตรงหน้าร้านเช่าชุดวิวา
ก็คือนายคิวเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียวกัน

คิวบอกก่อนเลยว่ามีเรื่องกับวัยรุ่นฝั่งตรงข้าม

แต่พอลงไปปุ๊บเสียงปืนก็ดังลั่นขึ้นมาแล้วอะค่ะ

ทุกคนก็เริ่มวิ่งหนีกันอย่างชุนละมุนนะคะ
ก็เลยขอออกมาแก้ข่าวที่บอกว่าคนก่อเหตุน่าจะคือในคิว

คิวเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของลูกชายเธอที่เล่นน้ำอยู่ด้วยกัน
แต่คนก่อเหตุน่าจะเป็นวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ที่มีเรื่องกันก่อนที่ลูกชายจะไปถึงนั่นแหละอืมอ่า

นั่นหมายความว่ายังมีพวกที่พกปืนพกมีดไปเล่นน้ำสงคราน
ใช่ค่ะจริงเล่นน้ำเนี่ยพกแค่ปืนฉีดน้ำขันไว้สาดน้ำก็พอแล้วนะ

แล้วเป็นหลายพื้นที่บางที่บอกว่าโอ้โหสงครานนี่คือพวกเด็กแว้นคลองเมือง
ขี่มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์อะไรกันมั่วไปหมดนะ อืม